สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้อังคารที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่นครปฐมมีอุบัติเหตุรถกระบะพุ่งข้ามเกาะกลางถนนชนประสานงากับรถตู้โดยสารครับ
ทำให้มีผู้บาดเจ็บสิบสองคนในจำนวนนี้สาหัสสองคน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจสพโพแก้วตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนบรมราชชนนี
ในพื้นที่หมู่หกตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
จุดเกิดเหตุอยู่ก่อนถนนพุทธมนตรสายห้า

สี่ประตูและรถตู้โดยสารสายกรุงเทพกาญจนบุรี
อยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยิน
จากการตรวจสอบพบว่ามีคนขับและผู้โดยสารที่มากับรถทั้งสองคัน

ในจำนวนนี้อาการสาหัสสองคน
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลวิชัยเวทอ้อมน้อย
สอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่าก่อนเกิดเหตุมีฝนตกลงมาอย่างหนัก
เห็นรถกระบะขับมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
จู่เสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางถนน
ที่จังหวัดสมุทรสาครเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พุ่งชนรถเก๋งบนถนนสายสวนส้มมหาชัยในพื้นที่หมู่สองตำบลสวนส้มอำเภอบ้านแพ้วทำให้รถจักรยานยนต์พังยับเยินล้อบิดเบี้ยว
คนขับขี่ซึ่งเป็นชายอายุ สิบแปด ปีได้รับบาดเจ็บสาหัส กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลกระทุ่มแบน
ส่วนรถเก๋งคู่กรณีซุ้มล้อซี่ขวามีรอยยุบกระจกมองข้างหักคนขับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถเก๋งคันนี้กำลังจะเลี้ยวกลับรถตรงจุดเกิดเหตุ
แต่มองไม่เห็นว่ามีรถจักรยานยนต์วิ่งมาทางตรงจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ที่จังหวัดฉะเชิงเทราเกิดอุบัติเหตุรถชนท้ายกัน สาม คันรวด บนถนนสายบางนาตราดในพื้นที่ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคน
จุดเกิดเหตุเป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งคือช่วงจุดกลับรถหลักกิโลเมตรที่ สี่สิบเอ็ด ในช่องทางด่วนมุ่งหน้ากรุงเทพ
สอบสวนนายชัยวัฒน์เอี่ยมมาศอายุ สามสิบเจ็ด ปี คนขับรถกระบะอิซูซุทราบว่ากำลังไปส่งของที่กรุงเทพ แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุไม่รู้ว่ามีจุดกลับรถ จึงพุ่งชนท้ายรถคันหน้าที่จอดรอเลี้ยวกลับรถอย่างจัง
ปิดท้ายที่จังหวัดนครพนมเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกก๊าซเสียหลักพลิกตะแคงบนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองในพื้นที่บ้านธาตุน้อยตำบลพระกลางทุ่งอำเภอธาตุพนม
จุดเกิดเหตุอยู่ช่วงโค้งหักศอกหลักศิลา พบรถบรรทุกถังก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์น้ำหนัก สิบแปด ตันสำหรับใช้ในอุตสาหกรรมอาหารพลิกตะแคงอยู่กลางถนน
ตำรวจสภ.หลักศิลาพร้อมเจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงนครพนมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบพบว่าไม่มีก๊าซรั่วไหลและเป็นก๊าซที่ไม่ส่งผลอันตรายแต่มีแรงดันสูงเกรงว่าจะเกิดระเบิดขึ้นจึงฉีดน้ำพรมเอาไว้
นายจารึกอยู่สุขอายุ ห้าสิบหก ปีคนขับระบุว่าขับรถบรรทุกก๊าซมาจากมาเลเซียกำลังไปส่งที่เวียดนามพอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นโค้งหักศอกรถเสียหลักพลิกตะแคงโชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บและไม่มีรถขับสวนมา